นี่แสดงว่ารวยไม่จริงใช่ไหมคะ
ให้ยืมแล้วมาอ้าวอีบ้าเจนนี่
ให้ยืมแล้วมาทวงเนี่ยตนไม่ให้
ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหลือเกิน
คือเจนี่อันนี้แหละฟังกันสักนิดนึง
เออไหน นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเจนนี่ก็อยากจะฝากนะคะ
ไอ้พวกที่ให้ตังค์ยืมมาแล้วถึงมาทวง
นี่แสดงว่ารวยไม่จริงใช่ไหม ให้ยืมทำไรเดี๋ยวมามาทวง ไม่ออก

ช่วงนี้คนดูมีคนตามใช่ไหม

ขอโทษทุกคนกับคลิปอ๋อคลิปเก่า

ก็คือเฟี้ยวเงาะ ก็คือแบบ

แบบเด็กออนไลน์ทุกคนแข่งกันแรง แข่งกันแรงแข่งกันหยาบ

อย่างสมมุติถ้าย้อนไปวันนั้นที่คุณแม่เล่าให้ฟังที่บอกว่า
คือเด็กมีความมั่นใจในตัวเอง แต่ตอนนี้แต่

วัดเจดีเนี่ยทัวร์ไปเยอะแล้วอะ
ก็ใช่ไง เออจริง

หรือกุญสือนางบอก ไม่รู้ก็หนุ่มก็โป๊ะหัวเราะไง
ฉันก็ไม่รู้จะคุยกันแล้วไงฉันก็มีสามคนหนุ่มกัญชัยแล้วก็
เจนี่ลูกหนูเชื่อไข่ใช่ไหมลูกแต่คนนี้ไข่คงไม่ไม่ช่วยหนูแล้วล่ะลูก
ช่วยไม่ได้แล้วหนูต้องช่วยตัวหนูเองแล้วล่ะ
ปรากฏว่านางก็บอกเฮ้ยครั้งนี้นางดูซอฟต์ลง
เพราะอาจจะแบบว่านางโดนหนักมาเป็นเดือนเนี่ยเป็นเดือนยังยัง
เกือบนะ เกือบเกือบแล้วล่ะก็ข่าวนี้มาชมพู่เงียบ เกือบแล้ว
ถูกไหมล่ะปรากฏว่าเขาบอกขอโทษนะคะทุกคนกับคลิปเก่า
ซึ่งนางก็ยังยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยคือคลิปเก่าที่เคยอัดลงในโซเชียล
ทุกอย่างทำไปเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาคิดร้ายกับผู้ใดทั้งสิ้น
ต่อไปนี้จะปรับปรุงและแก้ไขและจะทำสิ่งดีให้มากที่สุด
ขณะที่ลิลลี่น้องสาวของเขาเนี่ยวันนี้ก็โดนไปด้วยนะฮะ
ขณะที่ดูหนังที่ตัวเองแสดงที่โรงภาพยนตร์ซึ่งปรากฏว่าอันเนี้ย
นึกออกมาไปเล่นหนังแล้วไปถ่ายในโรงภาพยนตร์ไง
ลูก ผิดกฎหมายเลยลูกค้า ถูก ถ่ายไม่ได้ นะ
ก่อนจะออกมาชี้แจ้งว่าก่อนอื่นลิลลี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ตอนนั้นแค่ตื่นเต้นอันนี้ก็ อย่าไปว่ามันเลย พี่ มันก็อยู่ที่ ต่างกรรมต่างวาระ อันนี้มันก็คงเด็กมันไม่ได้ตั้งใจจะไปอัดคลิปอัด อะไรหนังหรอกเออนางไม่ ได้หรอกแต่ ไม่หรอก เวลามันผิด เออเห็นตัวเอง เห็นตัว เองอยู่บนจอ ไงใช่ไหม ใช่ ไม่ได้เอามาขายมา เคยอะไรหรอกแต่ว่า นั่นแหละมันผิด

เพราะฉะนั้นอะนางก็พรีเซนต์ บอกว่าอะไรมันคือความฝันของหนู
ถูกนางก็บอกนางตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เล่นหนัง
แค่เห็นตัวเองอยู่ในจอ
กรณีนี้หนูว่าคนที่จะแนะนำน้องเจนี่ได้ดีที่สุดนะคะ

เพราะคุณจะกำลังจะบอกว่าม้าทัวร์ลงบ่อยอย่างนี้เหรอ?
ให้เป็นผู้ที่เอ็กซ์เปิดเหรอ ใช่ ฟังไหมล่ะ นิ่งเงียบไว้เลยลูกเอ้ย

นิ่งเงียบได้ดีที่สุดและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
ถ้ามันผิดเนี่ยออกมาขอโทษก็คือจบ
ถ้ากระแสมันแรงไม่ผิดก็นิ่งไว้ ถ้าไม่
ถ้าไม่ผิดนะก็นิ่งไว้
หรือว่าถ้าผิด ก็ต้องขอโทษซะ ขอโทษซะ

ของอะไรก็แล้วแต่นะถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าตรงไปตรงมาเนี่ย
มันไม่มีทางที่จะแบบว่าผิดหรอก
อันนี้น่ะไอ้ไข่เนี่ยก็ไม่ต้องมาช่วย

ไม่หมายถึงถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่าเขานับถือ

น้องเขาบอกอุ๊ยไอ้ไข่แบบสุริสุดเดช
แต่ตอนนี้เนี่ยไอ้ไข่ก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้
เราต้องช่วยตัวเราเองก่อนเป็นสัจธรรมที่สุด
คืออะไรที่มันไม่ถูกต้องก็แค่ไขให้มันถูกต้อง
รับผิดไปซะก็คือจบ
นึกออกมาแล้วก็นิ่งเงียบซะ

ในเรื่องการทำดีต่อไปเรื่อย
ให้เขาเห็นนะว่าเรากลับมาทำดีแล้ว
ก็แค่นั้นเองแล้วทุกอย่างมันก็จะจบง่ายที่สุด
ฉันเองเนี่ยนะฉันไม่ได้ทำผิดนะ
ฉันทำถูกแต่ฉันโดนทัวร์ลงนะ
ฉันยังต้องเงียบเลยอะเธอนึกออกหรือเปล่า
ไม่งั้นมันจะไม่จบ จะแบบ คนที่ต้องการด่าเขาก็จะด่าไปเออ ไม่งั้นก็ไม่จบสักที

ยิ่งสนุกปากใหญ่เลยแล้วก็ไม่มีตัวตนไง

นะฟังคุณแม่ไว้นะ
แค่นั้นนะนี่ฉันไม่เคยพูดถึงน้องเขาเลยนะ
ด้วยในฐานะที่ว่าเคยพูดคุยสัมภาษณ์ในในสามแซ่บ
แล้วเรามีความรู้สึกเราปราบปลื้มเด็กคนนี้
เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบต่อสู้ชีวิต
แล้วก็เก่งมาได้แล้วก็มายืนหยัดได้ถึงนะตรงนี้นี่เรานั้น
แต่เราก็ไม่เคยที่จะต้องไปแบบว่า
แล้วแต่คนเราเนี่ยนะเวลามันมันมันเดินทางมาจนถึงจุดสุดยอดเนี่ย
มันจะต้องแบบมีการแบบว่าเอาเปรียบคนอื่นบ้างก็มี

ให้เขาบ้างก็มีรับเขาบ้างก็มี